ครับที่ชนบุรีเนี่ยมีแม่ค้าขายผักผลไม้คนหนึ่งนะฮะ
เธอบอกงงนะงงเพราะว่าอยู่ดีมีผู้ชายคนหนึ่ง
เข้ามาเนี่ยนะฮะมาลักษณะเหมือนกับมาขอยืมมีด

พอให้ยืมมีดไปก็ขายผักผลไม้ไง
เขาก็นึกว่าจะยืมมีดไปปอกผลไม้
แทงตัวเองเลยฮะแทงตัวเองนะฮะ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับบาดเจ็บนะครับ

คนที่แทงตัวเองเข้าไปเนี่ยเขาแทงเขาที่ท้องด้วยนะครับ
กู้ภัยต้องมาช่วยกันคนเจ็บนี่
นอนอยู่นี่ฮะอายุห้าสิบปีชื่อนายสมพร
เขาเป็นช่างติดตั้งแผ่นคอนกรีต
มีมีดปลอกผลไม้ปลายแหลมเนี่ยตกอยู่ใกล้ตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แม่ค้าขายผลไม้ขายผักนะครับ
ที่ชื่อว่านางสาวปรานีนะครับ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างอยู่ใกล้ใกล้ร้านนะ
วันนี้ก็เดินมาก็มาเอ่ยปากขอยืมมีด

ก็คิดว่าเออสงสัยคงจะเอาไปปลอกผลไม้เอาไปหั่นผักอะไรมั้ง

พอเขาได้มีดไปเนี่ยเขาบ่นว่าอยากตาย
แล้วใช้มีดเนี่ยแทงเข้าหน้าท้องตัวเอง
แทงไปสามทีนะฮะ

พอแทงเสร็จปุ๊บล้มลงนอนกับพื้นเลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่นะฮะ ถึงก็ว่าไงนะยืมมีดเลยเหรอ เขาเดินมาถึงบอก

คนเจ็บเขาก็ชอบดื่มเหล้า

สงสัยจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้

ก็มีพยานเห็นแล้วครับว่าเขาก็ก่อเหตุเอง
ไปยืมมีดมาก่อเหตุเองนะครับท่านผู้ชมครับ